กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ

เมื่อวานพบตรแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
รวมถึงผู้การกองปราบแล้วก็รอง

ผลการจับกลุ่มแก๊งหลอกลวงให้ไปเล่นพนันออนไลน์
โดยการส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือ
เชิญชวนให้ไปเล่นพนันออนไลน์
และปรากฏส่งไปส่งมาส่งไปเบอร์ของพบตร.

แม่นเลยถูกจับกลุ่มแบบแม่นเลยนะฮะ ค่ะ

ขบวนการนี้มีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า หกสิบ ล้านบาทด้วยนะคะ อืมครับ
นี่ค่ะ นี่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊ก สิบเก้า ชุด
โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็โพยพนันฟุตบอล
เป็นของกลางที่ตำรวจยึดได้
จากนายอนิรุธศิลาพรประเสริฐ
แล้วก็นายเมธนวินเวสถน
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
ในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
แล้วก็จัดให้มีการเล่นการพนันหวยออนไลน์

ร่วมกันเป็นเจ้ามือพนันหวยออนไลน์
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็ผ่านเว็บไซต์อีกด้วย
โดยวิธีการที่แก๊งกลุ่มนี้เขาทำ
พบตรเปิดเผยออกมาแบบนี้

ส่งข้อความชักชวนประชาชนทั่วไป
ให้เล่นพนันฟุตบอลออนไลน์นะครับ
ซึ่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา

ผมนี่หมายถึงผมผบตรเนี่ยนะ
แล้วก็พลตำรวจตรีสุธินทรัพย์พ่วง
ผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับ

ก็ได้รับข้อความชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์

ถือว่าเป็นการท้าทายตำรวจอย่างมาก

เพราะจริงแล้วเขาก็ถือว่าเป็นการสุ่มส่งข้อความเหมือนกันนะคุณ
ในลักษณะซุ่มเชิญชวน
พบตรบอกแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้ซุ่มเชิญชวนนะครับ
แล้วก็เมื่อชุดสืบสวนสืบหาข้อมูลพบว่าผู้ส่งข้อความ
เชื่อมโยงกับเว็บไซต์ตลาดหวย
ที่เคยปิดตัวลงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และแม้ปิดตัวลงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
แต่ฐานข้อมูลลูกค้าและผู้ดูแลยังเป็นกลุ่มเดิม
ดังนั้นก็เชื่อว่าแค่เป็นการเปลี่ยนชื่อ
แต่ฐานข้อมูลทั้งลูกค้าทั้งคนเล่นพนันทั้งเจ้ามืออยู่ที่เดิม

กะจะตบตาตำรวจนะครับ
แต่ปรากฏว่าตำรวจเขาก็รู้ทัน
เขาก็รู้ทันนะฮะเพราะว่าเรื่องของฐานข้อมูลเหล่านี้แหละครับ
แล้วก็ตรวจสอบก็พบว่ามีนายอนุรุษ
แล้วก็นายเมธนวินเป็นนายทุนใหญ่
และแต่ละวันมีเงินทุนหมุนเวียนหลายสิบล้านบาทครับ

เข้ามือถือของกลุ่มลูกค้า
ซึ่งเขาไม่ได้หวังผลอะไร
คือส่งไปทุกคน เชิญชวนลักษณะแบบการเชิญชวนให้เข้าเน็ต เล่นพนันออนไลน์นะครับ
ซึ่งกับผมเองเนี่ยก็ได้รับเบอร์นี้เหมือนกัน
กับทางท่าน พลตรีสุทินทัพพ่วงผู้การกองปราบก็ได้รับเบอร์นี้เช่นกัน
ก็สั่งให้ทาง ผู้จัดการสอบสวนกลางท่าน ทิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางไปสืบสวนขยายผลดูว่าที่มาที่ไปเบอร์นี้เป็นอย่างไร
เมืองต้นตำรวจก็ยึดบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดกว่าสามสิบสี่บัญชี
เงินหมุนเวียนกว่าห้าสิบเจ็ดล้านบาทนะคะ
แล้วก็เตรียมประสานสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน
เพื่อยึดและอายัดทรัพย์เอาไว้ตรวจสอบอีกมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทด้วย
แล้วก็ตำรวจก็ยึดได้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นของกลาง
คอมพิวเตอร์นี้สิบสามชุดนะฮะโทรศัพท์มือถือเจ็ดเครื่อง
โอ้โหเยอะมากนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถตรวจยึดได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เรียกว่ายึดกันได้ทั้งขบวนการแหละนะครับ